หลังหลานชายนะคะเพิ่งพ้นโทษในคดียาเสพติดมาไม่นาน
แล้วเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการหลอนยา
ก่อเหตุใช้ปืนลูกซองยาวยิงอา
เสียชีวิตคาบ้านเลยนะคะ
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนที่ถูกอาวุธปืนยิง
เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หกหมู่สาม
ตำบลห้วยข้องอำเภอบ้านลาดค่ะที่เกิดเหตุอยู่ใกล้กับเครื่องสีข้าวข้างบ้าน
พบศพของนายสมควรคำรักเจ้าของบ้านถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซอง
บริเวณหน้าท้องซ้ายหลายแผลเลยนะคะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ใกล้กันพบปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอก จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายสุชินอ้วนอด
เป็นหลานชายของผู้ตายเองหลังเกิดเหตุหนีไปซ่อนตัวในบ้านตัวเองที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจก็เลยนำกำลังเข้าตรวจสอบไปพบนายสุชินนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน
พร้อมอาวุธปืนลูกซองยาวเนี่ยค่ะหลักฐานชัดเจนก็เลยเข้าจับกลุ่ม
สอบประวัติเบื้องต้นพบว่านายสุชินเคยถูกจับกุมในคดียาเสพติดมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
เพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำมาไม่นานนี้เองนะคะ นางดวงแขคำรักภรรยาผู้ตายบอกว่าตอนเกิดเหตุตัวเองก็นั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน
นายสมควรผู้เป็นสามีกำลังสีข้าวอยู่ด้านนอกค่ะทีนี้ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดปั้งเนี่ยนะคะ
จากนั้นนายสมควรตะโกนว่าแป๊กยิงอาทำไม เธอก็รีบวิ่งมาดู
เห็นสามีนอนจมกองเลือดอยู่มีนายสุชินยืนถือปืนลูกซองยาวอยู่ใกล้
และยังทำท่าเหมือนจะเข้ามาทำร้ายตัวเองด้วยเนี่ยนะคะก็เลยรีบวิ่งหลบหนีแล้วก็โทรแจ้งตำรวจค่ะ
ฟังเสียงของภรรยาผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
ได้ยินเขาบอกว่ามันชื่อเล่นชื่อแป๊กนะแป๊กยิงอาทำไมนะว่างั้นพูดคำนี้พูดดังเลยแหละ
แป๊บอีอาทำไมฉันก็ลุกปุ๊บขึ้นมา เดินมาที่ประตูมันถือลูกซองเดินเร็วไป
ฉันก็เลยวิ่งเข้าบ้าน วิ่งเข้าบ้านมาดูทางกระจกนี่เห็นไปถึงนู่นแล้วออกไปหลังบ้านวิ่งแจ้งเลย
นายสมควรผู้ตายและนายสุชินผู้ก่อเหตุเป็นอากับหลานกันเนี่ยนะคะก็บอกว่าไม่เคยนะ
ไม่เคยทะเลาะวิวาสหรือมีปากเสียงกันหรือว่ามีเหตุไม่พอใจกันแต่อย่างใด
แต่คาดว่าตัวของนายสุชินที่มีประวัติเสพยาเสพติดน่าจะหลอนเพราะฤทธิ์ยาก็เลยก่อเหตุยิงอาจนเสียชีวิตนี่แหละค่ะ